ตามกันต่อนะคะกรณีที่มีคนไปพบชิ้นส่วนโครงกระดูกของศพเนี่ย
ถูกฝังอยู่ในดินคาดว่าน่าจะถูกฆ่านะคะ
ตอนแรกเนี่ยพบแค่ชิ้นส่วนแล้วคาดว่าโครงกระดูกเนี่ยน่าจะเป็นของผู้ชายคนหนึ่ง
อายุยี่สิบสามปีที่หายไปจากบ้านตั้งแต่เก้าพฤษภาคม
ในพื้นที่อำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลานะคะ
ปรากฏว่าเมื่อวานคุณผู้ชมเราไปเจอหลุมฝังศพปริศนานะคะ
เป็นจุดที่สองบริเวณริมถนนสายเอเชีย
ในพื้นที่หมู่หกตำบลพิจิตรอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา
ห่างจากจุดแรกที่พบชิ้นส่วนไปสักประมาณหกกิโลเมตร

ขุดลงไปดูไปเจอถุงดำข้างในมีศพบรรจุอยู่นะคะ
แล้วก็ร่องรอยของถุงดำถูกยิงด้วยกระสุนปืนสามรูด้วยกัน
พอเปิดเข้าไปข้างในไปพบโครงกระดูกค่ะ
แล้วสภาพคือยังสวมเสื้อแล้วก็กางเกงฟุตบอลอยู่เลยนะคะ
ตรวจพบชิ้นส่วนกระดูกร่างกายของมนุษย์ที่กระโหลกศีรษะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนหนึ่งนัดท้ายถอยมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็งค่ะ
ทีนี้แม่ของผู้ชายที่บอกว่าหายตัวไปแล้วก็น่าจะกลายเป็นศพแล้วเนี่ยนะคะ
แม่ของนายวรรณชิตหนูสันทัศน์อายุยี่สิบเก้า ยี่สิบสามปีมายืนดูศพ
แล้วแม่บอกเลยว่าชัดเจนเป็นศพของลูกชายที่หายไปแน่
เนื่องจากว่าชุดที่สวมใส่เนี่ยเป็นชุดฟุตบอลเหมือนของลูกเลย
เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าศพนี้เป็นศพของนายวรรณชิตจริงหรือไม่
ก็คือเป็นการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีการขยายผลต่อไปไปอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ไปค้นหารถของผู้ตายอยู่ที่บ่อปลาร้างในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง
บ้านทุ่งโหนดตำบลนาม่อมนั่นแหละค่ะ
ซึ่งรถคันนี้แม่ก็ยืนยันว่าเป็นรถของผู้ตายก็คือนายวรรณชิตเนี่ยคันนี้ค่ะ
ทีนี้จากการประเมินเหตุการณ์คาดว่าผู้ตายเนี่ย
น่าจะไปมีเรื่องชกต่อยกับกลุ่มคนร้ายที่บริเวณกระท่อมในสวนมะพร้าว
จุดแรกที่ไปพบชิ้นส่วนเนี่ยนะคะ จนทำให้เลสข้อมือของผู้ตาย
ก็คือนายวรรณชิตเนี่ยหลุด และหลังจากนั้นนายวรรณชิตก็ถูกตีด้วย
ของแข็งที่ศีรษะ และคนร้ายได้นำร่างของนายวรรณชิตเนี่ย
ใส่ถุงนำมาขุดหลุมฝังในที่เกิดเหตุ
แล้วยิงซ้ำ เพื่อให้แน่ใจว่า นายวรรณชิตเนี่ยตายแน่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาเบาะแสของกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนที่มักจะไปนั่งมั่วสุมเสพยาเสพติดกันบ่อย
กระท่อมในสวนมะพร้าวห่างจากบ้านพักราวสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดนะคะ
มีความคืบหน้าเดี๋ยวเราติดตามให้เพิ่มเติมนะคะ